คืนที่ผ่านมานะครับประมาณห้าทุ่มมีไฟไหม้บ้านหลังหนึ่งแถวชนบุรีนะฮะ
ไฟลุกไหม้อย่างน่ากลัวมากเจ้าของบ้านบอกฝีมืออดีตลูกเขยแน่
เพราะมีคนที่เห็นเหตุการณ์ ตอนที่เข้ามาก่อเหตุนะฮะแล้วก็ช่วยกันจับกลุ่มตัวไว้ได้ ค่ะ
นี่นะครับในคลิปนี้จะเห็นว่าเพลิงยังลุกไหม้อย่างรุนแรงนะครับ แล้วในขณะเดียวกันนี่ฮะ
ชาวบ้านพยายามช่วยกันจับตัว ในแมนอายุสามสิบสี่ปีนี่ที่เขาบอกเขามาหาเมียเขานี่ฮะ
คาดว่าแมนเนี่ยจะเป็นคนก่อเหตุนะครับ ส่วนบ้านหลังเกิดเหตุเป็นบ้านของลุงบุญช่วยนาคศรีอายุหกสิบแปดปี
เป็นอดีตพ่อตาของแมนนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นห้าทุ่มนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมา
ในซอยหมู่บ้านพระพรมอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีนะครับ สุดท้ายไฟเนี่ยวอดเกือบทั้งหลังนะฮะ
แต่โชคดี ไม่มีใครบาดเจ็บไม่ได้รับอันตราย นอกจากสุนัขหนึ่งตัว
คือเจ้ามะแขว่ง แล้วก็แมวอีกสองตัวนะฮะ นี่มะแขว่งนะนี่แล้วก็แมวสีดำอีกสองตัว
ชื่อจินดากับมณี ของเจ้าของบ้านนี่ฮะเจ้าหน้าที่ก็ต้องไปช่วยกัน
สำลักควันไฟ ค่ะ แต่สุดท้ายก็ปลอดภัยนะฮะ นำตัวออกมาได้
ถูกไฟไหม้เนี่ยกำลังจุดไฟเผาบ้านหลังนี้อยู่เลย
ก็เลยรีบไปเรียกเจ้าของบ้านให้มาดูแล้วก็แจ้งตำรวจมาตรวจสอบกัน
คดี ท้องที่สพดอนหัวล่อนะครับ เราก็ตามไปที่โรงพักนะครับทุกผู้ชมครับ
ได้เจอกับแมนนะฮะที่สพดอนหัวล่อ เขายืนยันว่าเขาบริสุทธิ์เขาไม่ได้
วางเพลิงบ้านอดีตพ่อตา ตอนเกิดเหตุเนี่ยเขาอยู่ในที่เกิดเหตุจริง
คือเขามาหาอดีตเมียเขา แต่เขาไม่กล้าเข้าบ้าน แล้วอยู่ดีไฟมัน
ก็ลุกไหม้เกิดขึ้นเขาก็โทรไปแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่ง ปรากฏว่าเอ้ามาถูกชาวบ้าน
จับตัวส่งตำรวจเขายังงงอยู่เลยเนี่ยว่าเออมาหาว่าเขาวางเพลิง

แล้วพี่ไปนั่งหลบอะไรอยู่แถวๆนั้นพี่ ผมโทรแจ้งความ อ๋อพี่เป็นคนแจ้ง ใช่ ก็ต้องตามพยานมาว่าใครเห็นผมและใครเป็น
คนแจ้ง พ่อแม่พ่อแม่ฝ่ายหญิงบอกว่าเราเคยขู่ทำร้ายร่างกาย
เขาไว้อย่างเงี้จริงไหม เคยขู่นั่นมันก็แค่คดีเคยขู่มันคนละ
เรื่องอ๋อเราแต่ก็ยอมรับว่าเคยขู่จริง ก็ไม่รู้ก็ต้องวัดกัน
ที่พยานหลักฐาน
เป็นยังไงล่ะแมนบอกไอ้เรื่องขู่เรื่องทำร้ายมันก็คนละ
เรื่องกันวางเพลิงนี่มากล่าวหาผมได้ยังไงผมบริสุทธิ์ จะมา
หาอดีตเมียแล้วนี่ไฟมันลุกไหม้โทรแจ้งตำรวจด้วยซ้ำ มี
พยานหลักฐานใครเห็นก็ไปบอกมานี่ฮะสุดท้ายตำรวจก็ต้องปล่อย
ตัวไปนะครับเพราะว่ามันยังไม่มีพยานหลักฐานไปถึงจริง
หลักฐานมันยังไม่ชัด นี่วางเพลิงนี่มันข้อหานักนะ
ใช่ไหมก็ต้องปล่อยไปก่อนนะครับ
หลังจากถูกปล่อยตัวไปนะครับทุกผู้ชมครับ นี่ฮะ
ปรากฏว่ามันมีภาพจากกล้องวงจรปิดตรงนี้คือร้านขายก๋วยเตี๋ยวของอดีตพ่อตา
ของเจ้าของบ้านที่ถูกไฟไหม้อะฮะไฟไหม้ห้าทุ่มเมื่อคืนใช่ไหม
นี่แมนถูกปล่อยตัวเสร็จตีสองครับ มาที่ร้านแถวแถวร้านขายก๋วยเตี๋ยวของอดีตพ่อตานะครับ
แล้วไปถามคนแถวนั้นที่เขาเป็นร้านค้าข้างนะฮะบอกไปช่วยเขาดับไฟทำไม
อยากมีเรื่องเหรอไปยุ่งทำไม เออนี่เห็นไหม สุดท้ายแล้วเขาก็เนี่ยเข้าไปตรงร้านขายก๋วยเตี๋ยวพ่อตาเนี่ยเห็นไหมฮะ
ที่มีผ้าใบบังอยู่อะ พังร้านขายก๋วยเตี๋ยวของอดีตพ่อตาพังเละเลย
นี่เข้าไปรอบนึงนี่ยังไม่พอนะนี่เข้ามาตรงนี้อีกเตะอีกอะไรอีกเนี่ยฮะ
โอ้โห คือเสื้อผ้านี่ชุดเดียวกับที่โรงพักเลยนะฮะ ทีแรกเราก็เอ๊ะใช่หรือไม่ใช่ยังไงนะฮะ
คนเดียวกันนะครับ อ่า สุดท้ายเนี่ย แล้วเขาก็เดินจากไปนะฮะ
แต่ไม่รู้ว่าตรงนี้เนี่ยมีกล้องวงจรปิดนะครับ เออแต่มันจะเกี่ยวหรือมันจะสัมพันธ์กับเรื่อง
ไปวางเพลิงเผาบ้านเขาหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องไปไล่สอบสวนต่อนะ
ทุกผู้ชมครับคุณบอมอภิวัตผู้สื่อข่าวของเราวันนี้ลงพื้นที่ไปนะครับทุกผู้ชมครับ
บ้านหลังเกิดเหตุที่ถูกไฟไหม้นะฮะ คือ ตัวบ้านแล้วก็ข้าวของในบ้านก็พังเสียหายหมดนะครับ
นี่เห็นไหม แมวสองตัวกับหมาหนึ่งตัวตอนนี้อาการก็ปลอดภัยแล้วนะครับ
สำลักควันเมื่อคืนนี้ ส่วนร้านก๋วยเตี๋ยวของ ลุงบุญช่วยนะฮะ
พ่อตาของนายแมนที่เป็นผู้ต้องสงสัยนะครับ นี่ที่ร้านนะฮะ
ก็มีร่องรอยถูกทุบถูกรื้อ พังเสียหายไปหมดเหมือนกัน
ลุงบุญช่วยบอกว่าในแมนเนี่ยเป็นอดีตแฟนของลูกนะฮะ
ก็คบหาดูใจกันอยู่ไม่ถึงปีนะครับตอนที่อยู่ด้วยกัน
แมนก็มีพฤติกรรมก้าวร้าวชอบทำร้ายร่างกายลูกสาว
ในฐานะคนเป็นพ่อก็เลยบอกให้ลูกเนี่ยแยกทางกับแมน
จนเมื่อคืนนี้วันเกิดเหตุแมนขับรถบรรทุก
โอ้โหนี่ฮะเขาบอกลุงบุญช่วยบอกลูกสาวแกเคยโดนขนาดนี้อะ
ค่ะ หูหน้าบวมปูดตาปิดขนาดเนี้ย โอ้โห
เลยบอกลูกให้เลิกนี่เลิกได้หนึ่งเดือนแมนก็พยายามมาง้อนะฮะ
เมื่อคืนนี้ขับรถบรรทุกมาจอดนะจอดรถนอนบนรถตามปกติ
ลุงลุงบ้านลุงไฟไหม้ไฟไหม้แล้วก็บอกอ้าวทำไมไหม้มีใครทำอะ
บอกไม่ใช่ใครก็นั่นแหละ เหมือนก็คือแบบลูกเขยพี่ออยเคย
ระวังให้ดีอะไรเขาอย่างนี้ ขู่ร้ายแรงอะขู่ถึงขั้นใช้อาวุธ เราได้คุยกับอดีตแฟนของแมนนะฮะ บอกว่าแมนเนี่ยชอบหาว่าเธอเนี่ยนอกใจ นะแล้วเวลาระแวงก็มาลงเอยด้วยการทำร้ายร่างกายเธอ ทำไมไม่มีใครทำ

บอกหากไม่มาคืนดีเนี่ยจะฆ่าให้หมดฆ่ายกครัวเลยฆ่ายันพ่อยันแม่เลย
รู้จักใครอะไรยังไงจะฆ่าให้หมดก่อนเกิดเหตุไฟไหม้เนี่ย
แมนก็พยายามติดต่อหาเธอแต่เธอเนี่ยแกล้งไม่สนใจ
คือไม่รับสายไม่พูดไม่คุยอาจทำให้นายแมนเนี่ยโมโหแล้วก็มาก่อเหตุ
เธอบอกตอนนี้เธอกลัวมากนะฮะ อยากให้ตำรวจเนี่ยจับนายแมนไปดำเนินคดีให้ได้
ลูกน้อยแล้วก็พ่อกับแม่คือแก่แล้วลูกก็ยังเล็กแล้วมันก็ขู่ไว้อย่างนี้คือยังไงความปลอดภัยหนูไม่มีแล้ว เรื่องทางคดีนะครับตอนนี้ตำรวจก็ได้รวบรวมพยานหลักฐานนะครับ
แล้วก็สอบปากคำพยานแวดล้อม
แล้วเดี๋ยวจะไปแกะรอยเพิ่มเติมจากโทรศัพท์มือถือของนายแมนนะฮะ
ซึ่งพอไปดูเบื้องต้นเนี่ยพบว่าเขาสั่งซื้อปืนออนไลน์นะครับ
เชื่อว่าอาจจะเตรียมเอาไว้ก่อเหตุอะไรด้วยนะครับ
แต่คนขายปืนเนี่ยไม่ส่งปืนมาให้ ถูกหลอกเงินไป
แต่เรื่องที่ว่าเผาบ้งเผาบ้านอะไรพวกนี้
เดี๋ยวก็ต้องหาพยานหลักฐานเพิ่มเติมก่อน
เพื่อจะได้ขอสารอนุมัติหมายจับต่อไป
แต่ละอย่างพฤติกรรมแต่ละอย่าง
ก็เหมือนที่แมนบอกแต่ละเรื่องมันก็ต่างกรรมต่างวาระ
คุณก็ต้องไปหาพยานหลักฐานมา โอ้โห